ทางองค์กรเครือข่ายเอกชนภาคเอกชน
นะแล้ว สี่สิบหก เครือข่ายเนี่ยรวมถึงมีอีกฉบับหนึ่งที่ออกแถลงการมาโดยสมาคมต่อต้านสภาวะโลกร้อน
ซึ่งก็อยู่ใน สี่สิบหก นี่เหมือนกันแหละนะ

ก็ยังสร้างไม่ได้ สร้างไม่ได้เนี่ย
ตอนนั้นเนี่ยขณะนี้เนี่ยรถไฟฟ้าตรงนี้เนี่ยมีแบบรายละเอียดพร้อมที่จะที่จะก่อสร้างแล้วหรือยัง

ในส่วนหนึ่งก็คือว่าแทนที่เราจะเริ่ม ศึกษาเริ่มสำรวจเริ่มออกไปรายละเอียดให้ครบ
แล้วค่อยมาเซ็นสัญญาเนี่ยอันนั้นใช้เวลาเป็นปีสองปี
แต่ถ้าแบบนี้มีแบบรายละเอียดแล้วไงคือพร้อมก่อสร้าง
ก็แค่จัดประมูลเป็นการเป็นแต่ยังไม่ได้แต่ยังไม่ได้ลงนามไงฮะ
เป็นการจัดหาผู้รับจ้าง ตามคำสั่งของคสช.
แต่ยังไม่ได้ลงนามหรืออนุมัติให้เข้าในพื้นที่ใดทั้งสิ้น
แต่ถามว่าถ้ามีแบบรายละเอียดอยู่แล้วสมมุตินะฮะเรามองในข้อเท็จจริงเนี่ย
สมมุตินะสมมุติ ถ้ามีแบบอยู่แล้วเนี่ยเราไม่เห็นจำเป็นต้องเร่งด่วนทำวันนี้เลย
เพราะการประมูลเนี่ยอาจจะใช้เวลาสามเดือนหกเดือนเราก็ไปทำปีหน้าก็ได้
กะให้ถูกทางทางทางหน่วยงานเนี่ยจะรู้ฮะรู้และช่วงเวลาที่เหมาะสมว่า
หรือหนึ่งปีหรือสองปีมาทำอันนี้คือวัตถุประสงค์
เพราะฉะนั้นที่ว่าติดล็อกเนี่ยแน่นอนทุกโครงการถ้าเป็นโครงการขนาดใหญ่เนี่ย
มีผู้สอบถามผมเหมือนกันว่าในเมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ย
ในเมื่อท่านบอกว่าสามารถลดขั้นตอนช่วยลดขั้นตอนในการดำเนินการได้เนี่ย
แทนที่จะใช้เวลานานถึงปีครึ่งเดียวให้มันสั้นๆผมว่าไม่ได้หรอกครับ
แต่ละข้อใช้เวลาหนึ่งนาที บางข้อใช้เวลาห้านาที บางข้อสิบนาที อันนี้สมมติเป็นเกณฑ์นะ
ตอนนี้ทางสผเนี่ยมาพิจารณาแล้วว่าไอ้ที่ห้านาทีเนี่ยมาดูแล้วเนี่ยมันเกินความจำเป็น
ถ้าทำแล้วแล้วมันสามารถใช้ได้เต็มที่เนี่ยแล้วก็ถูกต้องตามระเบียบเนี่ย
เหลือแค่สองนาทีพอ เพราะฉะนั้น ห้า นาทีลดเหลือ สอง นาที บางข้อก็ ห้า นาทีเหลือ หนึ่ง นาที
เต็มที่แล้วลดมากกว่านี้ไม่ได้ถ้าลดก็คือเป็นการละเว้นปฏิบัติแล้ว
เพราะฉะนั้นปีหนึ่งปีครึ่งเนี่ยอยู่ดีๆจะบอกว่าพิจารณาแค่ครึ่งปี มันก็จะช่วยได้
เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นลักษณะนี้นะครับ
ทุกโครงการให้ใช้ตามคำสั่งนี้เนี่ยทุกโครงการสามารถดำเนินการจัดหาผู้รับจ้างได้ แต่ห้ามลงนามในสัญญา
และห้ามให้สิทธิ์กับผู้รับจ้างลายนั้นลงไปในพื้นที่
ดำเนินการ สมมติว่าถ้าเกิดถ้าเกิดว่า ผ่านตรงนี้ไปแล้วแล้วก็มีผู้ว่าจ้างว่าจ้างให้เรียบร้อยแล้วแต่ว่า อี เอ กลับไม่ผ่านตรงนี้ห้ามห้ามฟ้องได้ไหมครับ ฟ้องไม่ได้อยู่แล้วครับเพราะเงื่อนไขจะต้องเขียนอยู่แล้วว่าหนึ่งเนี่ย
ถ้าไม่ได้รับงบประมาณ ก็คือ อี เอ ไม่ผ่านก็งบประมาณก็ไม่ให้อยู่
แล้ว ถ้าไม่ได้รับงบประมาณก็ยกเลิกโครงการนี้สองถ้า อี เอ
ไม่ผ่านเนี่ยก็ยกเลิกโครงการนี้เหมือนกันโดยที่
สองถามว่าเอื้อประโยชน์แก่กลุ่มทุนไหม
ถ้าเอื้อประโยชน์แก่กลุ่มทุนเนี่ยจะต้องมีการว่า
พอเซ็นสัญญาได้เสร็จเนี่ยยกเว้นว่าทำไปก่อนแล้วกัน
ตอนนี้ไม่เป็นอย่างนั้นห้ามทำใดทั้งสิ้น
แต่เป็นการช่วยระยะเวลาในการดำเนินการที่ช่วยช่วยชาติ
ถ้าโครงการนี้สำคัญอย่างเช่นรถไฟฟ้าสายสีอะไรต่างก็ตามเนี่ย
ตอนนี้ประชาชนรอใช้อยู่ รอใช้อยู่ ต้องการให้เสร็จเร็ว
อาจจะอีกปีหนึ่งเสร็จแต่ตอนนี้เราจัดหาผู้รับจ้างได้บริษัทกขคได้มาแล้วเสร็จเนี่ย
เราก็จะยกเลิกนะอันนี้ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่ เขาก็ฟ้องสิ
แล้วก็มันไม่ถูกต้องอย่างนี้รัฐบาลโดนฟ้องแน่นอนนะแล้วก็ทางหน่วยงานก็โดนฟ้อง
เพราะฉะนั้นเราจัดหารอไว้ก่อนเพื่อไม่ให้เวลามันเสียไป
เวลามีค่านะครับตอนนี้สมัยนี้เนี่ย เรื่องเงินก็ส่วนหนึ่ง
แต่เวลาตรงนี้เรื่องสำคัญ เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถร่นเวลาได้
โดยที่ถูกต้องตามระเบียบทุกประการเนี่ยก็ควรจะทำ
แล้วก็เป็นการที่เกิดประโยชน์นะครับ เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าใน
ก็เหมือนยกตัวอย่างเอาเขื่อนอะไรดีเขื่อนแม่วง
สุริวงศ์ตอนนี้มีแบบหรือยัง กรมชลประทานดูอยู่
มีแบบแล้ว พร้อมที่จะก่อสร้าง พร้อมที่จะประมูล

ขบวนการของเครือแม่วง หรือแก๊งเสือเต้นทั้งหมดเนี่ย

ในการที่จะไปประมูลในการดำเนินการโครงการ
การดำเนินการโครงการของของหน่วยงานเนี่ย

แต่โครงการนี้พอดีมีแบบพร้อมจะก่อสร้างแล้ว
ก็เข้าแค่กระบวนการจัดซื้อจัดจ้าง

ทำไปก็ใช้เวลา สี่สิบห้า วัน หกสิบ วัน
คัดเลือกเรียบร้อยเสร็จก็ใช้เวลาแค่เดือนสองเดือน

ในการลดขั้นตอนของประกาศคอสช.
เนี่ยเขาก็มองเห็นว่าสิ่งที่

ก็คือการส่งเสริม

เนี่ยไปยังตลาดไปยังผู้บริโภค หรือแม้แต่การสร้างที่อยู่อาศัย
แต่สิ่งที่จะต้องทำได้ก่อนคืออะไร
ต้องไปทำรายงานกว่าจะผ่านกรรมการปีหนึ่งเอาละ

ก็อีกหกเดือนเอาเร็วสุดหกเดือน
เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงงานเนี่ยมันไม่รับต่อเนื่อง
เขาก็เลยเห็นว่า ท่านคิดดูง่ายๆ
ตรงนี้ การเริ่มต้น การจะทำรายงานการวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อม
การเสนออนุมัติทำเรื่องการเปิดโครงการจากหน่วยงาน
อันที่สามเนี่ยกรณีเป็นโครงการขนาดใหญ่
ซึ่งต้องใช้แหล่งเงินกู้จากต่างประเทศเนี่ย

มันต้องมีการเริ่มการเจรจาตั้งแต่ขอกำหนดกรอบวงเงินลงทุน
พวกนี้มันจะเดินคู่ขนานพร้อมกัน
แต่ท้ายสุดถามว่าถ้าเกิดโครงการนั้นเนี่ย
ที่เดินมาสามสาย พร้อมกัน
เพื่อจะให้มันเกิดผลในเป็นประโยชน์กับประเทศ

และเป็นการปฏิรูประบบการปฏิบัติงานของภาคราชการเนี่ย

สิ่งที่ผมคิดว่าพวกเราเนี่ยควรจะต้องช่วยกันบอกกล่าว
หรือกระจายข่าวว่าสิ่งที่คสชออกคำสั่งที่ เก้าทับสองห้า สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนี่ย

เพราะอะไรเพราะเราสามารถเริ่มงาน
ในจุดเริ่มต้นได้พร้อมกัน

กรอบการเจรจาวงเงินสมมุติต้องใช้เงินกู้

ถ้าไปเจรจากรอบเงินกู้ไว้หมื่นล้านนะวันนี้
วันนี้อัตราแรกเปลี่ยน สามสิบ บาทสมมติ

อัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยอาจจะเป็น
มันอาจจะกลายเป็นสามสิบห้า สามสิบหกบาท

ถามว่าตรงนี้เราเราได้ประโยชน์ไหม
เราได้ประโยชน์เพราะเราจ่ายเงินบาทน้อยลง
ตรงนี้ต่างหากคือสิ่งที่ผมคิดว่า

ให้โครงการสามารถเดินหน้าได้

เสนอต่อคณะรัฐมนตรีขออนุมัติเปิดโครงการ

ครม.ต้องกลับมาอนุมัติ

แต่สิ่งที่เขาอธิบายก็คือว่า

ในการประกาศประกวดราคา
การจัดทำโครงการ
ขนาดใหญ่เดี๋ยวท่านถามไปแล้ว

ทั้งนี้จะผูกพัน
ในสัญญาได้

จะลงนามหรือผูกพันในสัญญาได้เนี่ย

ได้รับการพิจารณา จัดสรรงบประมาณสนับสนุน
กรณีที่เป็น รัฐวิสาหกิจไปเกี่ยวกับเรื่องวงเงินกู้
ก็ต้องไปดูอีกว่า สำนักบริหารหนี้สาธารณะเนี่ยได้จัดหาแหล่งเงินกู้ สนับสนุน ให้หรือไม่
กรณีรัฐวิสาหกิจยิ่งยากใหญ่
เพราะอะไรเพราะต้องหาให้กระทรวงการคลังเนี่ยค้ำประกันแหล่งเงินกู้
พวกนี้เนี่ยคือกระบวนการที่ต้องใช้เวลาในการเจรจา
ผมเรียนอย่างนี้ว่า การที่ออกประกาศตรงนี้
ไม่ได้มีผลกระทบทำให้การวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อมเนี่ยขาดความเป็นเอกภาพ